คุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้เมาเหล้ามา

เป็นปืนยาวด้วยนะเที่ยวถือไปแบบจ่อจ่อเขาอะ

ยิงปืนแม่นมาดิเดี๋ยวจะยิงเลย

อันนั้นยิงแล้วใช่ไหม ยิงไปแล้วใช่ไหมอะ
เสียงแบบเนี้ยแล้วดูสิชาวบ้านอะ
พอเห็นแบบนี้นะต้องแอบแอบแอบแอบแอบแอบถ่าย ครับ
กลัวว่าลุงคนนี้เห็นว่าแอบถ่ายคลิปอยู่

นี่คือลุงบุญหลายธนันชัยอายุห้าสิบห้าปี

เดี๋ยวจะยิงไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวจะมีคนเจ็บคนตาย

สพเมืองเลยนะรีบมาเลย
นี่ตำรวจมาถึงบ้านของลุงบุญหลายแล้ว
อยู่ที่ตำบลกกดูที่อำเภอเมืองที่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
แม่พอลุงบุญหลายเห็นรถตำรวจมาปั๊บขณะไม่ได้เปิดหวอนะ
ลุงบุญหลายแกรีบเอาปืนยาวนั้นไปซ่อนอยู่ในห้องโถง

ปืนไม่มีอาวุธปืนคุณตำรวจปืนที่ไหน

ก่อนหน้านี้ ดูเป็นคนละคนเลยนี่ตำรวจใส่กุญแจมืออยู่นะคะ
นี่แต่กว่าตำรวจจะจับกลุ่มตัวได้นี่
ตำรวจก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ
และสุดท้ายไอ้ที่ปฏิเสธว่าปืนไม่มีไม่มีปืน

ไหนลุงลุงบุญหลายซ่อนไว้ตรงไหนปืน
นี่สุดท้ายก็พาไปดูจุดที่ซ่อนปืนแล้วเห็นไหมล่ะ
นี่เอาปืนมาถือให้ดูนะตำรวจบอกว่าถือเลยแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
นี่แหละค่ะปืนยาวไทยประดิษฐ์แล้วก็เครื่องกระสุนปืน
เมื่อวานนี้ลุงบุญหลายแกดื่มเหล้าแกเมาไง
เมาแล้วก็มีปากเสียงไปทะเลาะกับพี่น้องไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน

แต่ว่าไอ้ที่ถือปืนเนี่ยเป็นเพราะว่าลุงบุญหลายแกหลอนขึ้นมาอีก
ถือปืนมาโวยวายค่ะก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ที่เพื่อนบ้านเขาเห็น
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แจ้งตำรวจ ทีเนี้ยตำรวจก็ต้องนำตัวลุงบุญหลายเนี่ยไปโรงพัก
เอาของกลางไปโรงพักด้วยแล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามกฎหมาย
อันนี้มาถึงโรงพักแล้วนะคะ ครับ